งั้นใช้จินตนาการต่อไปที่นี่เลย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวผีบอก
ว่ากันว่าหลังร้านนี่นะคะมีเจ้าแม่ประดู่ให้คนมาขอโชคลาภกันด้วยค่ะ
คุณชิสาช่วยบอกชื่อร้านอีกทีได้ไหม
ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวผีบอก

เฮ้ยเขาบอกว่าเวลาที่มีการตั้งชื่อร้านแบบนี้มันมีสตอรี่มีที่มา

ก็เลยอร่อยแต่สำคัญกว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวที่จะแนะนำนั้นก็คือนี่แหละค่ะ
ต้นประดูกที่อยู่หลังร้านนะคะ
ชาวบ้านบอกต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดาก็เลยทำการตั้งขันห้ามา
มาถวายจุดทูบเทียนแล้วก็ยังนำแป้งเนี่ยมาลูบมาถูทาทาบริเวณโคนต้นประดูด้วย

แล้วชาวบ้านบอกให้สังเกตดูนะสังเกตเอาเองว่าเห็นเป็นอะไร

ทีนี้ถ้ายังไม่เห็นแล้วก็เราสอบถามชาวบ้านเขามาแล้วนะคะ

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้โด

หนูนั่นน่ะ หนูลูกเขาให้เอาแป้งโรยต้นไม้อย่างเดียวลูก
เฮ้ยแต่น้องเขาทำถูกแล้วนะ
แป้งเด็กก็ต้องทาหน้าถูกแล้ว

ทาหน้าเสร็จแล้วมันเหลือก็ทาต้นไม้ด้วย

เด็กผมก็เอาแป้งมาทาตัวเอง คือ ส่องส่องให้น้องช่วยส่องช่วยดู
ว่าเป็นเด็กยุคใหม่ที่รู้จัก

แล้วแต่ละกันว่าคุณเห็นอะไร

มันก็เห็นอยู่ อันไหนชัด
หน้าน้องขาวจะไม่ชัดได้ไงล่ะคุณ
ชัดขนาดนี้ก็คิดว่าคุณผู้ชมก็คงจะพิจารณาเอาเองนะคะว่ายังไงก็ตาม
ซึ่งเล่าให้ฟังนิดนึง ต้นประดู่ต้นนี้นะคะ ยังไง
เราเนี่ยเคยเล่าไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ
กรณีที่กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้
จับภาพผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาขายลอตเตอรี่นะคะ แล้ว คุ้นๆ นะ
แล้วยังไงเขาเนี่ยยืนขายให้ใครอยู่ก็ไม่รู้ไง

จำได้แล้วข่าวที่เขาบอกว่าขายลอตเตอรี่ให้ผี

ซึ่งคนขายลอตเตอรี่นี่นะเขาบอกว่า
เขาเนี่ยขายให้กับผู้หญิงใส่ชุดนอน

พอมาซื้อแล้วก็เดินหายไปบริเวณต้นประดู่
เออแล้วข่าวที่เราเล่าไปช่วงนั้น
ช่วงนั้นมีคนถูกโชคได้ลาบกันเยอะมาก

ทุกอย่างเห็นไหมมันมีที่มาที่ไป

นะคะที่เขาบอกว่าขายให้กับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เดินหายไป

ถ่ายเอาไว้แคปเอาไว้ให้ทันนะคุณผู้ชมหน้านี้

แคปตรงนี้อย่าไปแคปหน้าน้อง นี่รอให้ซูมไปก่อนสิ
เออผมหมายถึงเนี่ยทูบเนี่ย ทูบเสียงทาย
แล้วแต่จะวิเคราะห์วิจารณ์กันไปคิดว่าคงจะเดากันได้ไม่ยาก
ว่ามันเป็นอักษรอะไรเลขอะไรนะคะ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ